เดือนสิงหาเพราะว่าพี่ปอซื้อให้เดือนสิงหา

ก็ครั้งแรกที่ซื้อจะเป็นทุ่งนาธรรมดา
เป็นทุ่งนาธรรมดาที่มีแบบปลูกข้าวอย่างเดียว
ทีนี้พี่ปอเขาก็มีความตั้งใจว่า
เป็นสิ่งที่แบบเข้ามาแล้วมันแบบสดชื่นมีต้นไม้มีน้ำมีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็วางแผนกันว่าควรจะปลูกตรงนั้นอะไรอะไรตรง
ให้คุณพ่อ ช่วยกัน วางแผนกับ คุณปู่ ค่ะ ต้นไม้ที่เรา ปลูกส่วนหนึ่งก็เป็นต้นไม้ ป่า
ก็ก็ลงมือปลูกกัน
เขาบอกว่าให้ปลูกต้นไม้

หวังผลว่าจะต้อง ให้ได้ผลเกี่ยว กับทางด้านเศรษฐกิจ พยอม นะโต กันหมดแล้วครับ

และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเมื่อ มี มี ก็ก็คิด ว่า

ตามตามพระราชดำรัสของพ่อหลวงต้องมีน้ำเพราะว่าภาคอีสานเราเนี่ย
มันจะมันจะแรงฉะนั้นมันต้องมันต้องมีน้ำ ทีนี้ ปอเขาก็บอกว่า เป็นยางพารานั่นแหละแต่ว่า
น้ำที่ที่จะ ขุดในสระเนี่ยไม่ ต้องไปขุด เป็นแบบรูป สี่เหลี่ยม เป็นความคิดของปอเขาอยากจะให้ปลูกยาง
แบบเหมือนที่เขาขุดกันให้ขุดเป็นเหมือนกับธรรมชาติ
เป็นคลองคดคดเคี้ยวอะไรก็ได้ก็วางแผนกัน
เราก็จะมาชี้ให้มาดู แล้วคุณพ่อก็ปลูกให้
แต่เขาบอกว่าให้ปลูกยางยางนี่มันมันโตไวคุณพ่อก็บอกว่า
ยางนี่มันมันไม่ได้ผลนะเพราะว่ามันไม่ใช่บ้านมัน
เขาบอกไม่เป็นไร มันได้ต้นไม้ ให้เรามีต้นไม้
พอเรามีต้นไม้เยอะๆมัน ได้ป่ามันก็ มี ความชุ่มชื่นนะฮะ เราก็ เลยอะ ปลูกให้ ในป่ากันแล้วกัน
ก็เลยปลูกต้นไม้ที่เป็นเป็นสิ่งที่ไม้ ป่า นะที่ตรงนี้มัน จะ มี
มีไม้แดงไม้พยุงไม้อะไรก็ได้หมดปลูกกันทีเนี้ยก็เนี่ย
วันนี้ก็ยังเห็นอย่างที่หนูเห็นนี่แหละค่ะ จากพื้นนาที่แบบ
มีต้นไม้นิดหน่อย ตอนนี้ก็เริ่มมี ต้นไม้ โต เขียว ชอุ่มค่ะ ครับครับเชิญตั้งตามสบายนะ ครับ ครับครับครับ
นาก็ทำทำทำบ้างทำนาด้วยแล้วส่วนที่เหลือเราก็จะปลูกเป็น
ปลูกผลไม้เผื่อเอาไว้เวลามีลูกเต้ามาลูกหลานมาหรือเพื่อนฝูงมา
มันเป็นฤดูผลไม้นั้นเราก็ได้ฝากได้ฝาก ถ้าเหลือจากฝากก็มีการขายบ้างเล็กน้อย
แต่ขายในราคาที่ถูกแบบว่าเหมือนอืมเอาอย่างนี้นะคะ
ก็อย่างแรกที่มาที่สวนก็คงมีความรู้สึกคิดถึงพี่ปอก่อนครั้งแรกเพราะว่าตอนที่เราได้
ที่ดินตรงนี้มาก็เคยมาเคยพามาดูพี่ปอเคยพาคุณปู่คุณย่าโบมาดูก่อน
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนประมาณว่าเขาก็บอกอย่างที่คุณแม่เคยบอกค่ะว่า
เขาอยากได้ตรงไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ค่อยๆพัฒนากันมาเรื่อยๆจนจนเป็นอย่างที่เห็น
ทุกครั้งเป็นยังไงคะเขาชอบธรรมชาติ เขาก็ชอบค่ะ เพราะว่า feel นี้มันหาไม่ได้ในกรุงเทพมหานครอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็การกลับมาบุรีรัมย์ทุกครั้งเหมือนเรา เราได้พัก พักร่างกายพักใจ
แล้วก็ได้กลับมาอยู่กับครอบครัว แล้วก็อย่างหนึ่งก็ได้กลับมา สู่ที่ที่พี่ปอเขารักมากที่สุด
มันก็เลยทำทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเราเหนื่อยๆล้าๆหรือว่าอะไรเงี้ยกลับมาชาร์จชาร์จแบตที่เนี่ย
มันคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็อย่างน้อยก็จะได้ให้น้องมะลิเนี่ยเขาได้ซึมซับกับสิ่งที่พ่อเขาทำ
อย่างน้อยเนี่ย เขาได้มาเห็นอะไรแบบนี้ค่ะ อาจจะได้ซึมซับกับบรรยากาศไร่นาต่างๆตั้งแต่ยังเด็กอยู่

ค่ะ อย่างครอบครัวจะสานต่อยังไงคะสำหรับไร่แห่งนี้พัฒนาไปเรื่อยๆหรือ ค่ะก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆให้
มันเป็น เป็นเป็นเหมือนที่ปอเขาต้องการคือแบบมีความร่มรื่น มีน้ำเพียงพอมีการปลูกอะไรที่เป็นเกษตรกิจเพียงเพียงพอ
เหมือนกับว่าเราอยู่ในตรงนี้แล้วเราอาจจะไม่ต้องไปซื้อผักซื้ออะไรที่จะต้องมาซื้อมากินเองแล้วก็เอาในไร่นาป่าสงวนของเราคล้ายๆ
ทำเป็นแหล่งอาหารที่เราในบ้านเราได้ได้ได้เก็บกินได้ด้วย ก็ ก็อย่างทุกทุกอย่างที่ทำเนี่ยพี่ปอเขาก็จะยึดตาม ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
พระองค์ท่านสอนสอนไว้หลายอย่างมากมากแล้วก็พี่ปอก็นำสิ่งที่พระองค์ท่านเนี่ยได้สอนไว้ไม่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบ่อกักเก็บน้ำ
ในเรื่องการแบ่งสรรพื้นที่การทำไร่ทำนาให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุด การนำพื้นที่ต่างๆ ให้ชาวไร่ชาวนาที่อื่นได้ให้เขามาทำเป็นประโยชน์
ทุกครั้งที่มาก็จะไปที่เจดีย์พี่ปอก่อนค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมไปแล้วก็ ก็ก็คิดถึงเขาอะนะแล้วก็อยากจะให้เขา เขา เขารู้ว่า พ่ออยู่ตรงนี้ พ่อไม่ได้ไปไหนเพราะทุกวันนี้ก็จะบอกเขาว่าพ่อไม่ได้ไปไหนเวลาเขาเริ่มถามก็จะบอกว่าพ่ออยู่ไหน เขาก็โบก็จะบอกว่าอยู่ตรงนี้ไงอยู่ในหัวใจเขาตลอดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อ๋อเหรออะไรอย่างเงี้ยยังไม่รู้เรื่อง
มากเท่าไหร่ แต่ณวันหนึ่งถ้าเขารู้เรื่องแล้วก็คงจะต้องค่อยๆบอกเขาว่าเกิดอะไรกับคุณพ่อค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต ธัมมังสรณังคัจฉามิ นังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุชินัง วัตเมธา นัง สังฆังสร โอ้วันนี้อบอุ่นมากนะครับ
มีผู้ที่มาร่วมทำบุญมากมายนะฮะจากไกลๆส่วนใหญ่ก็แฟนคลับมาจากกรุงเทพ มาจากอุดร นะฮะมาจากชลบุรี แล้วก็ เชียงเทราระยองนะครับนั่นนั่นเป็นส่วนที่มาไกลๆ นะครับกรุงเทพจะเป็นส่วนใหญ่ บรรยากาศในวันนี้เราก็ ไม่ไม่คาดคิดว่าจะมีคนมาร่วมงาน และที่สำคัญที่สุดก็คือ
อาหารต่างๆที่ปรากฏในงานเนี่ย เราจะได้รับการสนับสนุน นะครับ มาร่วมทำบุญจากจากพี่น้องจากคนที่รักปอรักมะลิ นะครับจากที่ต่างๆก๋วยเตี๋ยวคนมาจากกรุงเทพปลาส้มคนมาจากกรุงเทพอย่างนี้นะครับหมูย่าง อย่างนี้เป็นต้นและตัวในเมืองนี้จากโรงแรมต่างๆก็ นำอาหารมาสมทบอันนี้ก็ ทำให้อาหารหลากหลายแล้วเราก็
ได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ว่า ห้า ปีเนี่ยเราจะเห็นป่าตรงนี้เขียวมีต้นไม้มากมาย นะครับอุดมสมบูรณ์
อย่างที่ปรากฏเนี่ย ก็เป็นอย่างที่เราคาด นะครับ หรือจะเรียกว่าวิสัยทัศน์ที่เราตั้งไว้เมื่อ ห้า ปีที่แล้ว
พอมาถึงปัจจุบันก็เป็นไปตามความคาดหวัง ก็ดีใจและอุดมสมบูรณ์
เป็นป่าสีเขียวเป็นพื้นที่สีเขียวแล้วก็เป็นอู่ข้าวอู่น้ำ
ผมเชื่อว่าณวันนี้เรามีความมั่นคงทางอาหาร คือเรามีทุกอย่างแล้วครับ
ที่เป็นอาหารที่จะพึ่งพาตัวเองได้

โดยอาศัยความผูกพันกับธรรมชาติ
พึ่งพาธรรมชาติพึ่งเราเราพึ่งธรรมชาติ
ครับอย่างนี้ครับ ความเปลี่ยนแปลง เอ่อเขาเรียกว่าไงอะ ภูมิใจกับการเปลี่ยนแปลง
ภูมิใจครับ ภูมิใจที่จนบางครั้งคิดว่าเอ๊ะเราทำได้ยังไงเราคนเดียว
นะครับ แล้วก็อายุมากด้วย นะฮะนั่นหมายความว่า เราอาจมีผู้สนับสนุนดี
โดยเฉพาะเรามีคนงาน นะครับเรามีแฟนคลับเรามีเพื่อนเกษตรกร
สนับสนุนต้นไม้พันไม้ นะฮะต่างๆหน่วยราชการด้วยครับ
หน่วยราชการ ที่เขามี การเพาะพันธุ์ไม้นะครับมาให้เกษตรกรปลูก
ผมก็ไปขอการสนับสนุนจากเขาทุกปี ก็ได้มาเยอะครับ
โดยเฉพาะพวกไม้ป่า ไม้พยุง นะครับยางนา
ไม้แดง ไม้พยอม เป็นต้นนะฮะนี่ได้ได้อย่างนี้ด้วย
คือจะเน้นไม้ป่า ครับ โดยโดยเฉพาะพยุงนะครับครับ เรียกว่าเป็นไปตามภาพที่พี่ปอเคยวาดฝันไว้เลยครับ
ตามที่พี่ปอวาดไว้ว่าอยากจะสร้างตรงนี้ให้เป็นพื้นที่สีเขียว
เป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีตามตามตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
มันก็ได้ได้ดังหวังคือ
สามารถสร้างสิ่งแวดล้อมสีเขียวให้กับชุมชน ได้มาก
อาจจะรวมไปถึงทั้งให้ประเทศให้โลกไปด้วยนะครับ
แล้วก็ภูมิใจ นะฮะ
ไปคุณพ่อวางแผนไว้ยังไงคะ ไร่นาป่าสงวน เออ จ
จริงตรงนี้เนี่ยถ้าว่าณวันนี้พื้นที่เนี่ย
เต็มหมดแล้วครับ เต็มหมดแล้ว
หมายความว่าต้นไม้ที่เราคาดหวังว่าจะมีจะปลูก
เช่นพวกไม้ผล นะครับไม้ป่า
ไม้ที่เป็น พืชผักที่เป็น ผักรับประทานเนี่ย
ก็เต็มพื้นที่เรามีไผ่ นะครับมีป่ามีสวนไผ่
มีสวนสวนข่าข่าเหลืองเนี่ยสาม สามร้อยกว่าต้น
มีตะไคร้เนี่ยประมาณสักหนึ่งไร่

ก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้เราเราเราสร้างอาหารให้เกิดความยั่งยืนณตรงนี้
ความมั่นคงณตรงนี้ได้
ก็เป็นภูมิคุ้มกันในในในวิถีชีวิตของเราได้
ผมเคยพูดว่า สมมติว่าวันหนึ่งเราโลกมันขาดแคลนอาหาร
แต่ของเรามันน่าจะอยู่ น่าจะมี นะครับ

คุณพ่ออยู่กับไร่แบบนี้ค่ะ
เหมือนเมื่อกี้พี่โบพูดว่าไร่แห่งนี้คือเป็นพื้นที่ที่พี่ปอรักคุณ

ใช่ ทุกครั้งที่ได้เห็นหรือว่าได้ ก็จ
จริงแล้วตรงนี้น่ะหลายอย่างที่เรา เราทำตามที่วางแผนกับปอ
ทำตามที่ปอคิด นะครับไม่ว่า จะเรื่องต้นไม้เรื่องที่พักผ่อน
พ่อก็เริ่มสร้างบ้าน นะสร้างเรือนรับรอง สร้างห้องน้ำไว้รับรอง
สร้างสิ่งสะดวกต่างๆไว้ ณ ณ วันนี้คิดว่าพร้อม
ใครจะมาใช้บริการเช่นจะมา กางเต็นท์นะฮะ
เราก็มีบริการยินดีต้อนรับครับ
เพราะเรามีพื้นที่พอ
อนาคตจริงๆก็นั้นก็คงเป็นเรื่องของลูกพ่อคงหมดแรง
หรืออาจจะไม่ได้อยู่ทำต่อ
แต่ก็วางผังไว้นะครับว่าถ้าสมมุติว่าเขาจะสร้างที่พักบริการอะไรต่อไป
พักผ่อนรับรองพี่น้อง แขกญาติมิตรพ่อก็วางผังไว้หมดแล้ว
อะไรที่เราสามารถรื้อได้ครับณวันนั้น
ถ้าเขาอยากจะทำอย่างนั้นก็ก็เป็นเรื่องของลูกที่เขาจะทำต่อครับ
ในวันนี้คุณพ่อถ้าคิดว่าพี่ปอได้เห็นไร่ในวันนี้คุณพ่อคุณคุณพ่อคิดว่าพี่ปอจะรู้สึกยังไงบ้าง จริง
สิ่งแรกที่พ่อคิดว่าเขา เขาคงดีใจที่สิ่งที่เขาคาดหวังนะสิ่งที่เขาอยากให้มีมันมีมันเกิด
แล้วก็สิ่งที่เขาอยากจะให้พ่อทำให้พ่อได้พักผ่อนกับสิ่งที่พ่อชอบ
และพ่อก็ได้ทำจริงๆแล้วก็ พ่อมีความรู้สึกว่าอยู่ตรงนี้ด้วยความรักด้วยความผูกพัน
จนทุกวันนี้ไม่เคยเข้าไปในเมืองเลยครับ อยู่ในนี้ตลอดครับ
ยิ่ง คือมันมันเรามีอะไรที่ช่วยตัวเองได้หมด ระบบน้ำระบบไฟ นะฮะ
คือมัน มันเป็นไร่เป็นสวนก็จริงแต่สิ่งต่างๆเราพยายามให้มันมันมันมัน มันสะดวกสบายมัน
มันที่จะเอื้อต่อเราคนแก่เนี่ยนะครับมีทุกอย่างพร้อมครับ
เราก็ใช้น้ำประปาจากในเมือง ครับ
เรียกว่าคือไร่แห่งนี้ก็เป็นที่รวมครอบครัวด้วย

วันเสาร์อาทิตย์ก็มาพักผ่อนกัน
หรือบางทีเพื่อนเพื่อนเพื่อนของลูกของปอของของป๊อปของปิน
ก็มาปาร์ตี้กันมาพักมาอะไรได้ครับ

ครับ คุณพ่ออยากจะฝากขอบคุณ
ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ต้องขอบคุณอย่างมาก
สำหรับแฟนคลับสำหรับคนที่รักปอรักมะลิ

พอเราจัดงานมาก็ มาให้ กำลังใจ
มาให้ความอบอุ่นมาร่วมมือร่วมงานเป็นอย่างดี
เราก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกฝ่าย
ทั้งรวมทั้งพี่น้องในท้องถิ่น
เพื่อนฝูงที่ เป็นเพื่อนสนิทที่มาในงานเนี่ย

ขาดไม่ได้ก็คือต้องขอบคุณไทยรัฐครับ
มีอะไรก็ พยายามที่จะส่งข่าว
ให้ให้ให้ให้สังคมไม่ได้ลืมเรา
ครับต้องขอบคุณมากครับครับครับครับ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง